ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ ชุมชนบ้านดินก้องทั้งหมู่สองหมู่แปดที่ตำบลวังอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่น้ำจะไหลลงสู่ทะเลนะคะ
ชาวบ้านก็เลยเดือดร้อนออกจากพื้นที่กันไม่ได้

จุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้ยังคงได้รับความเดือดร้อน
ทำให้ไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ตามปกติครับ
แต่ทางเจ้าที่ก็เร่งให้ความช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องครับ
ปริมาณน้ำนะครับที่ท่วมขังหมู่สองและหมู่แปด
ตำบลวังอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากบริเวณพื้นที่จุดนี้
เป็นรุ่มต่ำรองรับน้ำจากตำบลประสงค์นะครับตำบลสมทอง
และตะบนท่าชนะที่ไหลลงมารวมกันที่คลองวัง
และเข้าท่วมภายในชุมชนบ้านห้วยเสด็จแดง

ได้รับผลกระทบน้ำเข้าท่วมสูงหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรครับ

ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ฝนตกหนักสองวันสองคืนตกไม่หยุดเลย
แล้วก็น้ำมันก็มาจากข้างบนนู้นมันก็ขึ้นเร็วมาก

มันก็เพิ่มระดับขึ้นมาแล้วก็เมื่อคืนนี้น้ำข้างบนลงมาเยอะมาก
จนท่วมถึงระดับนี้
แต่ว่าปีนี้ก็ท่วมสามครั้งสองครั้งที่ผ่านมาน้ำมันไม่ไม่ถึงปืนปูนที่เรายืนยืนอยู่นี่นะนะ

พอช่วงฝนตกเพราะว่าที่นี่พื้นที่ต่ำน้ำมันจะท่วมทุกปี
มากน้อยแต่ละปีก็ไม่เท่ากันแต่ปีนี้เยอะเยอะมาก
ขณะที่การช่วยเหลือในเบื้องต้นทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านดินกล้อง
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังนะครับ
เพื่อนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดินทางออกมาไม่ได้
เพราะน้ำท่วมขังเกือบสองเมตรครับ
ตอนนี้ช่วงแรกการเยียวยาก็ได้ สนับสนุนจากอบตวัง
ให้ข้าวกล่องช่วยเหลือแล้วก็มีน้ำ
แล้วก็ ตอนนี้ก็ทาง อบตแล้วก็อบจก็ได้จัดเตรียมถุงยางชีพไว้ให้กับ
พี่น้องชาวชุมชนบ้านหินกอง
แล้วก็ชุมชนบ้านห้วยเสม็ดแดงครับ

มีพื้นที่ประสบอุทธกภัยแล้วเก้าอำเภอนะครับประกอบไปด้วย
อำเภอท่าชนะ อำเภอไชยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอดอนสัก อำเภอเมือง
อำเภอบ้านนาศาลอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอกเกาะสมุยและอำเภอกเกาะพงัน
บางพื้นที่นะครับน้ำลดระดับลงแล้วแต่ยังมีอีกหลายจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังบ้านเรือน
และต้องรอรับน้ำจากตอนบนทำให้การสัญจรถนนสายสุราชนครศรีธรรมราช
การสัญจรค่อนข้างติดขัดไม่สามารถใช้รถเล็กสัญจรได้นะครับ
รวมถึงถนนภายในหมู่บ้านเองหลายสายก็ถูกน้ำท่วมสูงจนสัญจรไม่ได้ด้วยครับ
ทางเจ้าที่มีการประเมินไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับก็คาดการณ์ว่า
อีกห้าวันน้ำที่ท่วมขังเกือบสองเมตรก็จะลดระดับลงอย่างแน่นอนครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ